เออเดี๋ยวนี้ลำไยโลเท่าไหร่

นี่คือลำไยลอยแก้วฮะ

ผสมโสมเขาเรียกว่าเห็ดหลินจือ
นี่เราหิวโหยมาจากไหนทำไมเราถึงยกซด ขาดหวาน

เอาไปทำประโยชน์ทำน้ำลำไยก็ได้

ของผมถูกกว่า อันนี้ อันนี้ถูกสุด
ของพี่ถูกกว่า จะอยู่กันอีกนานไหมคะ

อืม อันนี้หนูเคยกิน

ให้ตรงนี้โอเค นี่คือคำถามข้อที่สี่ค่ะ
มูลค่าหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะคุณลิลา

อันนี้เขาให้มากระปุก หนึ่ง อันนู้นลอยแก้ว กระปุกหนึ่งร้อยแก้วอันนี้เป็น
ส่วนอันนั้นเป็นอบแห้งหนึ่งร้อยกรัม
เหมือนหนูเคยเห็นในร้านอาหาร

ต้องเลือกค่ะว่าอะไรถูกสุด

บาทไหมอะ เบิงเบิง

ว่าเป็นน้ำลำไยนะคะงั้นเป๊กจะเฉลยที่

ของลำไยอันนี้อยู่ที่

และเป๊กจะเฉลยที่น้ำลำไยที่คุณลินลาเลือก
ราคาอยู่ที่
กว่าถูกกว่าเชียร์ถูกกว่าแล้วถูกกว่า สามสิบ เย่ เอาล่ะ
ลำไยลอยแก้วต้องแพงกว่าสามสิบบาทนะคะ
และลำไยลอยแก้วที่คุณลินลาไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
แพงกว่าแพงกว่าแพงกว่า
สามสิบเจ็ดเก่งมากค่ะน้ำลำไยเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ทำให้คนสวยผ่านข้อสี่มาได้ค่ะ
ตอนนี้คุณลีลาสะสมไปแล้วค่ะหนึ่งหมื่นห้าพันบาท

ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นเป็น สองหมื่นห้าพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกมากค่ะ
มาแล้วจ้ามาอีกแล้ว

เขารู้อันไหนนรกอันไหนสวรรค์ครับผม อ๋อ เฮ้ย อะไรนะ อะไรนะ กลัวเหรอมามามามามา หนูกลัว หนูกลัว

เนี่ยถาม

ข้างหลังมันในจอมองไม่ชัดพี่

ยังไม่ไปกันอีกเหรอ

ขนมงาตัด
กวงเม้ง กวงเม้ง อ่า
ยี่ห้อนี้บอกถึงความอร่อย

ของน้าเขาเรียกว่าขนมตุ๊บตับ
นี่สูตรดั้งเดิม

ของผมก็ยี่ห้อเดียวกัน
ตุ๊บตับครับแต่เป็นตุ๊บตับงาดำฮะ

ครับผม ค่ะ นี่ คือขนมจา กกวงเม้ง แต่ ของน้านี่ถูกสุด

กว่า อันนี้บอกอันนี้ถูกที่สุดของผมถูกกว่า เอาล่ะ

คำถามข้อนี้มีมูลค่าสองหมื่นห้าพันบาท

แบบไหนราคาถูกที่สุดคะ

ค่ะขอให้ enjoy ค่ะ

มันเป็นซุปตาแบบมีงาดำ ใช่ ครับ กินตอนเด็ก อันนี้เคย กินตอนเด็ก ใช่
ค่ะ ยังหาอัน แล้วไหนกินตอนโตอะ

หน้าตาเรานี่ช่างปิ่มสุกเหลือเกินนะคะพี่ตี
ครับผมอ่าชื่นใจ

ใช่ค่ะ เคยกินอันนี้

เราจะเอาเป็นราคาตั้งต้นกันนะคนสวย
และขนมงาตัด ราคาอยู่ที่

ขนมตุ๊บตับต้องแพงกว่าสามสิบเก้าบาท
ไม่งั้นล่ะก็ลีลาตุ๊บแน่เลย

ขนมตุ๊บตับราคาอยู่ที่
กว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าแพงกว่าเฮ้ย บาทเดียว สี่สิบ แค่ตุ๊บตับ
เฉยๆสี่สิบอันนี้ตุ๊บตับแล้วแบบมีงาน
ดำด้วยต้องแพงกว่าสามสิบเก้าบาทและ

จริงเหรอ อ้าว ใช่ค่ะ
ลงหยุดนะคะหยุดในข้อห้าค่ะ เสียดาย เฮ้ย

นี่ลูกเอ้ ดีใจกับน้องดีใจกับน้อง น้องหยุดซะแล้ว หยุดอะพี่บอล ถ้าเกิดเขาอยู่ๆเขาต่อไป

พวกเราก็พร้อมจะหุ้นกันให้น้องเขา

เท่าไหร่นะ
บ้าเหรอ

ข้าว ข้าว เอางี้แล้วกันเดี๋ยวพี่ต้องทำงานต่อ
พี่ไม่ขอเบอร์อะเอาโทรศัพท์พี่ไปเดี๋ยวพี่โทรหา

บอลบอล เอาโทรศัพท์ให้เขาไปแล้วจะโทรหาเขาไง ฮะเดี๋ยวยืมพี่ตีโทร อ้าว

เดี๋ยวไปกับพี่ไหมพี่พาเลี้ยงข้าวต้ม

มันต้องใจหน่อยมันต้องใจหน่อย
หนู เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวรอพี่เลย

แต่กลับลอกเองนะ แต่กลับลอกเองนะ

รับไป หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เอาพวกเรามาแล้ว

เอาล่ะอย่างนั้นเราส่งหมูตรงนี้เลยแล้วกันนะคะ
วันนี้ขอบคุณน้องลีลาแล้วก็ขอบคุณพี่ตีผู้ช่วยด้วย

เอ้าไปกันหมดไม่รอกันเลย
คุณลินลาเลือกที่จะหยุดในข้อที่ห้า
รับเงินรางวัลครึ่งหนึ่งจากที่สะสมมา
คือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท

ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปจะเป็นใคร
ต้องอดใจรอวันเสาร์หน้า
แต่ที่ไม่ต้องรอคือคำถามท้ายรายการ

ไปร่วมสนุกกันเยอะนะครับ
ตอนนี้ขอตัวไปส่งน้องลินลาก่อนนะฮะ
ใครรู้บ้างว่าค่าเข้าชมผีเสื้อที่อุทยานสามแห่งนี้
แห่งไหนราคาถูกที่สุด
อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
อุทยานแห่งชาติปางศรีดาจังหวัดสะแก้ว
อุทยานแห่งชาติทัพลานจังหวัดนครราชศรีมา
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊ก
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของ
วันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

ข้าจะได้นั่งก่อน ผมขอโทษครับยายครับอายุเท่าไหร่เนี่ย ไม่เท่าไรแล้ว
ฉันได้ ไม่ใช่อย่างนั้นคุณยาย เอาแล้วผัวไม่มาเหรอยาย เอ้า ผัวไปไหนอะ ผัวก็ไม่ไปไหนหรอก
ว่าแต่เองจะไปไหน เอาแล้วแฟนยายอะ เอาแล้วเป็นอะไรตายยาย จะเขาตายแล้ว อะไม่หายใจ ไม่ใช่อย่างนั้นยายไอเหตุที่ตายอะ
ว้ายดูดบุหรี่แล้วเป็นมะเร็ง เดินไปซื้อบุหรี่แล้ว